ไปดูเรื่องของชาวบ้านที่ศรีสะเกดนะฮะ
ที่ศรีสะเกดเนี่ยฝากพี่ตำรวจหน่อย
ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหไม่ได้หลับไม่ได้นอน

เครื่องระเบิดปิงปองก็มี
คือไม่รู้ว่าจะเครื่องใส่กันหรือว่าเครื่อง
เพื่อแสดงสัญญานุภาพอะไรก็ไม่รู้
แต่ว่าตำรวจยังไม่ได้จัดการให้ค่ะหรือถ้าพี่พยายามจัดการแล้ว

จะได้เป็นสื่อกลางไปถึงชาวบ้านให้นะครับไปดูคลิปที่เขาอัดไว้ก่อนนะครับ
นี่ทั้งเสียงเพลงเสียงเบิ้ลเครื่องเสียงปลาระบงระเบิดเนี่ยควันควน

ถ้าบ้านคุณอยู่แถวนี้คุณทำยังไง ถ้าบ้านคุณอยู่แถวนี้คุณจะอยู่ยังไง

ถูกต้องทุกคืนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยชาวบ้านบอกเนี่ยแบบนี้ประจำ
ค่ะ แต่ไม่มีใครมาจัดการ ชาวบ้านเขาก็อัดคลิปวีดีโอไว้เนี่ย อืม
ใช้กล้องมือถืออัดเอาไว้เนี่ยก็เห็นเห็นนะฮะว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้
เกิดขึ้นเนี่ยนะครับกลุ่มเด็กแว้นมารวมตัวกันนะครับ
ปิดถนนแข่งจักรยานยนต์ ทางหลวงด้วยนะ ทางหลวงหมายเลขสองสองหนึ่ง
แขวงทางหลวงศรีสะเกดที่สองตำบลโพนขาอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกด
แขวงทางหลวงถนนหลวง นี่มันไม่เกรงใจเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงเลย
ไม่เกรงใจตำรวจที่ศรีสะเกดเลยนะครับแล้วคลิปนี้นะครับ
ชาวบ้านบอกว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดเนี่ย
เกิดขึ้นสองคืนติดต่อกัน นะครับชาวบ้านไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน ค่ะ
มันเบิ้ลเครื่องมันยกล้อมันเครื่องระเบิดปิงปอง
เพื่อให้เกิดเสียงดังแสดงอิทธิฤทธิอิทธิเดชอะไรของมันเนี่ย
ไม่เกรงกลัวกฎหมายเลย ผู้ที่อยู่แถวนี้บอกว่าเดือดร้อนแบบนี้
ไม่ใช่แค่สุดสัปดาห์นี้นะคุณเข็มมาสอน เป็นปีนะ
เดือดร้อนแบบนี้มานานเป็นปีแต่สองสามเดือนหลังเนี่ยหนักมาก
เพราะว่ามันมากันทุกวันศุกร์วันเสาร์ นะ ค่ะ
ชาวบ้านนี่ก็หวาดกลัวใครจะไปกล้าฮะใครจะไปกล้าเดินออกไปบอกมันว่า
หนูเอ้ยไปแข่งรถที่อื่นนอนไม่หลับไม่มีใครกล้า
ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องยอมบางวันมีเสียงปืนเสียงระเบิด
หรือว่าเสียงประทัดอะไรก็แล้วแต่ก็กลัวจะถูกลุกหลง
แล้วก็กังวลว่าถ้าเกิดว่ามันมีการทะเลาะวิวาดกัน
แล้วมันยิงกันมันอะไรกันมากกว่านี้เนี่ยจะทำยังไง
อุ้ยน่ากลัวมากเลยค่ะ มันมารถ มอเตอร์ไซค์ล้อใหญ่ใหญ่
คิดว่าเป็นล้อใหญ่รถพวกบิ๊กไบท์บิ๊กอะไร
รุ่นใหม่ใหม่นี่แหละมันมาเป็นกลุ่มค่ะ
คิดว่าเป็นกลุ่มเป็นขบวนการอุ้ยเสียงปืนประมาณเก้านัดสิบนัดนี่นะคะ
เสียงยิงปืนไม่รู้เขายิงอะไรกันก็ไม่รู้นะ
แต่ที่ที่ได้ยินนะกลัวก็ไม่กล้าออกมาดู
ไม่มีคนกล้าออกมาดูหรอกยายก็กลัวเหมือนกัน
มันเป็นสนามแข่งไปแล้ว ค่ะมันเป็นสนามแข่งเหมือนสนามแข่ง
แล้วแต่ตำรวจจะแก้ไข มีชาวบ้านบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
อ่าถ้าพี่ๆตำรวจที่อยู่ในพื้นที่ตำบลโพนข่าอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ
จะแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมยังไงก็ส่งเบื้องต้นมาทางไลน์ที่หน้าจอ
เขาเฟซบุ๊กไลฟ์ก่อนก็ได้นะครับแต่ชาวบ้านบอกว่าแจ้งตำรวจไปแล้ว
แต่ตำรวจไม่มาจัดการจับกลุ่มให้ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว นะ ค่ะ
เพราะว่าบางทีตำรวจออกมาไล่จับไล่จับเสร็จมันก็มาอีก
บางวันมาหนักกว่าเดิมอีกเหมือนกับประชดชาวบ้าน
แจ้งตำรวจจับเหรอไม่เป็นไรแจ้งไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่เอาให้หนักกว่าเดิมอีก นี่มันทำแบบนี้ครับ
ตำรวจครับฝากบอกหน่อยชาวบ้านบอกว่าอย่างนี้นะครับ
อ่าแล้วก็รวมตัวกันเบิ้ลเครื่องประลองความเร็วเนี่ย
กันเป็นร้อยคันนะคาดว่าพวกนี้น่าจะตั้งกลุ่ม
แบบในไลน์อย่างเงี้ยแล้วก็นัดกันอ่าส่วน
ชาวบ้านที่ไปสังเกตดูนะครับเขาบอกว่าที่เห็นส่วนใหญ่เป็นเด็กเป็นเยาวชนด้วยนะครับ
วันศุกร์ที่แล้วมีระเบิดมันเสียงประทัดหรือระเบิดผมก็ไม่รู้นะครับ
แต่เมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้ก็มีก็มีเสียงระเบิดเหมือนกัน
ตำรวจก็มาไล่เหมือนกันนะครับ ไล่ก็เห็นจับขึ้นรถไป สี่คันอยู่หรอก
เมื่อคืนนี้แต่คืนวันศุกร์เห็นคันหนึ่งตำรวจเข้ามา
บางทีก็สามสิบสี่สิบคันเมื่อเมื่อคืนวันศุกร์ประมาณสามสิบหรือสี่สิบคัน
เยอะครับ ตำรวจก็มาไล่ ไล่ก็หนีไปเฉยแหละครับ
ไล่ไม่ทันทางบ้านเมืองทางตำรวจลงมาทุกคืนหน่อย
คืนวันศุกร์กับคืนวันเสาร์ครับ นี่ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะ
ชาวบ้านบอกตั้งด่านเลยได้ไหมอืมอ่า
คือตั้งด่านป้องปรามไปเลยได้ไหมหรือถ้าตั้งด่านมันก็ไปที่อื่นอีก
คือมุมหนึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจอาจจะบอกว่าก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย
แจ้งมาก็ไปจับจับได้สิบยี่สิบคันมันหนีไปมันก็มาใหม่
วันรุ่งขึ้น นะ แล้วก็ล่าสุดนะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
เขาก็ได้ออกมาตรการเอาไว้ว่า จะใช้มาตรการตั้งรางวัลนำจับให้กับประชาชนที่แจ้งข้อมูล
ถ่ายคลิปถ่ายวีดีโอหรือกล้องหน้ารถแล้วก็ส่งมาที่ตำรวจนะ
จะแจ้งทางหนึ่งเก้าหนึ่งหรือว่าหนึ่งห้าเก้าเก้าก็ได้หรือว่าเพจศูนย์โซเชียลมีเดีย
สปกตรก็ได้ ก็จะให้ค่าตอบแทนในการนำไปสู่การจับเนี่ย
กรณีละ สามพัน บาท แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอการออกหลักเกณฑ์แล้วก็ประกาศอย่างเป็นทางการก่อนนะครับ
ก็จะเหมือนกับเวลาคนที่ขี่รถบนฟุตบาทในกรุงเทพ แต่ว่าเราจะไปกล้าถ่ายมันไหม
หรือเราจะถ่ายแบบไหน ถ่ายแต่อย่างนี้มันก็จะไม่ชัดอีก แอบถ่าย
บงทะเบียนรถมันก็เห็นว่ามาแต่มันก็ไม่ชัดอีกเนี่ยใช่ไหม
ฝากพี่หน่อยแล้วกันนะครับที่ศรีสะเกดนะฮะพี่อาจจะไปจับให้แล้วแต่ว่า
จับแล้วมันก็มาอีก จะทำยังไงกันดีให้ชาวบ้านเขาไม่เดือดร้อน